ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายกับทุกคนที่ที่มาเข้าเครื่องจับเท็จ ถ้าใครที่ไม่พูดความจริงผมเชื่อว่ามันต้องมีพิรุธบ้างครับ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็โล่งนะลุงวันนี้
ครับ โล่ง มันถือ

ที่ที่เข้ามาที่เราอยากให้มา
ก็เหมือนเราเข้าห้องธรรมดานี่แหละก็ไม่ได้คิดอะไร
ไหมลุงตื่นเต้นไหมเย็นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมมันก็มีบ้างเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเครื่องพวกนี้มันสามารถทำอะไรให้เราได้

ลุงเล่าบรรยากาศ โอ้ยไม่เห็นนาน
ลุงในห้องแบบลุงอยู่กับเจ้าหน้าที่กี่คนอะไรยังไงอะคะ
มีเจ้าหน้าที่สักถามประมาณ สี่ห้าท่านครับที่อยู่กับเรา
เขาเรียกว่าเป็นการเต้นของชีพจร
ก็ถ้าคนมีพิรุษมีการพูดโกหกมันก็จะชีพจรก็จะไม่ปกติอะไรประมาณนี้มั้งครับ

คำตอบที่เราต้องตอบคือใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองใช่กับไม่

แล้วมันมีคำถามไหนที่บอกว่ามันอึดอัดใจอะ
คือไม่อึดอัดใจครับแต่คือถามวนไปวนมาแล้ว
บางทีเราก็อาจจะตอบผิดตอบถูกอย่างนี้นะ

ใช่เพราะว่าไม่ได้มีอธิบายครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่แค่นี้
คือไม่ได้อธิบายเลยว่าอะไรเป็นไม่ใช่เพราะอะไรใช่เพราะ

ถ้าน้องยังอยู่ก็ลุงเองกับป้าก็ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้
ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องครับ
ก็สำหรับใครที่รู้ตัวว่าทำกับชมพู่
ก็อยากจะให้เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
เพราะว่าเวลามันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว
ผมเชื่อว่าการรับการรับสารภาพเนี่ยเรื่องแบบนี้
ผมเชื่อว่ากฎหมายเมืองไทยไม่น่าจะทำร้ายจำคุกถึงตลอดชีวิต
ก็อาจจะมีการลดหย่อนด้วยถ้าเกิดเขาออกมายอมรับในสิ่งที่เขาทำครับ

ตอนก่อนเข้ากับหลังเข้านี่ความรู้สึกเป็นไงครับ

แล้วป้าป้าป้า ป้าตื่นเต้นไหม ป้า

แต่ป้าก็คือโล่งค่ะทุกคนได้มาตรงนี้หมดก็

ก็โล่งมากกว่าโล่งคือเราได้ทำในตรงนี้แล้วอะไรอย่างนี้
คนละครั้งค่ะเราไม่ได้คุยกันเลย

ก็เหมือนกับลุงเขาก็ตอบใช่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคดีค่ะ
แต่โล่งไหมครับตอนนี้โล่งไหม โล่งเหมือนกับเราได้พูดอะไรไป

พรุ่งนี้ก็ต้องไปดูงานที่วัดภูหลวง
เพราะว่าประเด็นงานภูหลวงก็รู้สึกว่าจะแรงเหลือเกิน
ก็ต้องทำให้เสร็จครับตามวัตถุประสงค์ที่เอฟซีเขาอยากร่วมทำบุญกับลุงพลป้าแตน
เดี๋ยวก็คงทำให้ พื้นสาราที่ที่เราตั้งใจให้ประสบผลสำเร็จ
และให้ เอฟ ซี ทุกคนก็ภูมิใจในสิ่งที่ร่วมสร้างกับลุงพลป้าแตนครับ
คาดหวังไหมครับว่าหลังจากที่ทั้งทางฝ่ายพ่อแม่น้องชมพู่ทั้งลุงทั้งป้าได้เข้าสู่กระบวนการนี้แล้ว
ว่าที่ที่เกิดเหตุเนี่ยมีกล้องทีวีวงจรปิดมันก็สามารถจะสาวถึงตัวคนร้ายได้ง่าย ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกเนี่ย
เชื่อว่าตำรวจเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานแบบรอบครอบ
ไม่ใช่ว่าต้องไปจับใครได้ง่าย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานและกระบวนการต่างครับ
มาถึงตอนนี้ลุงว่าตำรวจจะปิดคดีได้ไหมคะ

คาดหวังว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ครับ
เชื่อไหมว่าเราจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ในเร็ววันถ้าคดีนี้มันจบลง
ก็เชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันจบลงด้วยดีนะครับ
จบลงได้ดีโดยที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถ ผู้นำผู้กระทำความผิด
ตัวจริงออกมารับผิด
ก็จะทำให้ คนในชุมชนหรือแม้กระทั่งตัวลุงพลป้าแตนเองก็จะมีความ กันเป็นอยู่เหมือนเดิมอะเนาะ
เราก็จะเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมครับ
มาถึงวันนี้ลุงยังกังวลอยู่ไหมคะว่าผ่านขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย
ตัวเองยังจะเป็นเป้าหมายยังจะตกเป็นแพ้อยู่อะค่ะลุง
ผมเชื่อว่า คำพูดของคนที่เป็น เบาะแสหรือเป็นพยานแวดล้อมต่างเนี่ย
ถ้าคนที่ไม่พูดความจริงเนี่ย ผมซึ่งเป็นคนที่ชอบพูดอะไรตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ถ้าความจริงเขาพูดออกมาแล้วมันไม่ใช่มันขัดแย้งกับความรู้สึกผมผมก็จะพูดตอบโต้เขาอยู่ตลอดเวลา
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาน่าจะมีการวิเคราะห์ ในการที่มีหลักฐาน หลักฐานต่างๆของ พยานแวดล้อม
ผมก็ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วว่าสิ่งที่ผมพยายามทำทุกวันนี้ผมต้องการให้ความยุติธรรมกับชมพู่
คนที่ทำผิดเท่านั้นที่จะต้องออกมารับผิด ไม่ใช่จู่ๆแล้วไปจับคนนั้นคนนี้มาไม่ครับ ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำแบบนั้นครับ โอเคนะครับ
ครับก็จะกลับเลยก็กินข้าวแล้วก็เดินทางกลับเลย
มาค่ะขอบคุณ สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับเดินทางเดินทางปลอดภัยครับครับครับเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย เอาให้ไปตั้งหลายใบแล้ว เจอกัน เจอก็มีเมื่อวาน ลุงพลไปนั่งรถครับลุงพลไปนั่งรถตำรวจครับ มี เอฟ ซี รอให้ดอกไม้ ไปนั่งรถเราเลย โอเคเดี๋ยว
ก็เวลาสิบชั่วโมงได้นะฮะ
ถ้าฟังจากเนื้อหาสาระที่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุง

น้องชมพู่บอกเนี่ยก็คือ ก็ลักษณะเจ้าหน้าที่ก็ให้เข้าสู่เครื่องจับเท็จแล้วก็ถามเหมือนกับให้ตอบว่าใช่หรือไม่อะไรประมาณอย่างนี้

แล้วก็มีคำถามที่ลักษณะถามวนไปวนมาที่ลุงพลบอกนะ
คือสิ่งเดียวที่ลุงพลกังวลก็คือเหมือนโดนถามวนไปวนมาจนไม่แน่ใจว่าตอบผิดตอบถูก
ทำให้เราอาจตอบผิดตอบถูกได้ ก็เลยค่อนข้างกังวลใจตรงนี้
นี่ฮะอ้าวแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกกอกเลย
ค่ะก็เดี๋ยวทานข้าวแล้วคงกลับเลยเพราะว่าก็ทั้งวันแล้วเหมือนกันเนาะวันนี้
ส่วน ความเคลื่อนไหวอื่นก็คงต้องรอดูว่ากระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมด คนในครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่สองสามวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ลุงพลป้าแตนเนี่ยเจ้าหน้าที่จะสรุปออกมาแล้วเอาไปใช้ประกอบสำนวนคดีของน้องชมพู่แบบไหนอะไรยังไง

จนถึงวันนี้ถ้านับตั้งแต่วันที่หายตัวนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามวันนี้สองร้อยสี่สิบสามวันแล้วนะครับ